มาดูวัยรุ่นเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ไปสามคันนะไปใน หมู่บ้านดังเลยแถวหนองแขมเออ

เข้าไปปุ๊บไม่แน่ใจเล็งผลหวังผลจะทำร้ายใครปลาระเบิดเข้าไปก่อนเลย

โอ้โ หสัญญาณเตือนภัยของรถดังเลยคุณผู้ชมฮะ เออโอ้โห
นี่เข้ามาปุ๊บแล้วก็ปลาระเบิดบึ้มนี่ไฟวาบเลยเนี่ย
จับภาพได้ชัดเจนครับสามคันนี้ครับเข้ามาในหมู่บ้านแห่งนี้
ดังสนั่นหวั่นไหวไปหมดโอ้โหแล้วตอนนั้น ช่วงสักห้าทุ่มนั่นนะ
ใช่ไหมห้าทุ่มสี่สิบเจ็ดนาทีคุณผู้ชมของวันที่ ยี่สิบหกค่ะ
พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับวันอาทิตย์ แล้วต่อมาเนี่ยมีผู้ใช้
เฟซบุ๊คไลน์หนึ่งก็เอาคลิปจากกล้องวงจรปิดแล้วก็ภาพนิ่ง
มามาโพสต์ไว้บอกว่าเด็กวัยรุ่นก่อเหตุปาระเบิดในหมู่บ้าน
ย่านถนนเลียบคลองภาษีเจริญฝั่งใต้เขตหนองแขมอยากจะเรียกร้องความเป็นธรรมผ่านโซเชียล
เมื่อวานเนี่ยคุณผู้ชมนักข่าวไปเจอกับเจ้าของบ้านที่ได้ภาพกล้องวงจรปิดมา
เขาชื่อคุณชัดชัยอายุสามสิบเอ็ดปีเล่าให้ฟังว่าผมได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์บึ้นบึ้น
ขับเข้ามาในหมู่บ้านกันหลายคัน แล้วก็ตามมาด้วยบึ้มเสียงระเบิดครับ
ผมเข้าใจว่านึกว่าหม้อแปลงไฟฟ้าระเบิดพอไปดูกล้องวงจรปิดอ้าว
เห็นเลยวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์กันมาเชื่อว่าตั้งใจมาปลาระเบิดใส่บ้าน
อีกหลังติดติดกับบ้านผมเนี่ยฟังพี่ชัดชัยครับ
พอพักได้ยินเสียงระเบิดตุ้มผมก็คิดว่าหม้อแปลงระเบิด
ผมอยู่ชั้นสองผมเลยเปิดหน้าต่างมาดูควันนี่เต็มเต็มบริเวณนี้เลยครับ
แล้วผมก็ไล่กล้องดูก็พบว่ามีมอไซค์สามคัน
แล้วเด็กวัยรุ่นซ้อนสองซ้อนสามกันมาครับมาเฟี้ยงระเบิดครับ
พอนักข่าวได้ฟังจากพี่ชัดชัยแล้วใช่ไหมว่าอ๋อฝั่งนั้นน่าจะเล็งบ้านอีกหลังแหละ
ก็เลยไปบ้านนั้นเลยที่เชื่อว่าเป็นเป้าหมายของผู้ก่อเหตุครับ
เจ้าของรถเนี่ยเป็นเยาวชนนะมาเล่าให้ฟังว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยผมมาหาแฟนที่บ้าน
แล้วก็ได้ยินเสียงบึ้มเสียงระเบิดเนี่ยผมก็รีบออกมาดูเลยเห็นว่าอ้าวมอเตอร์ไซค์เสียหายไปเล็กน้อย
แล้วน้องน้องทราบไหมน้องรู้ไหมว่าใครใครมาก่อเหตุใครเป็นคู่อริน้องเนี่ย
น้องเขาบอกไม่รู้นะไม่รู้เหมือนกันว่าคนก่อเหตุมีเจตนาอันใดแต่ ผมเนี่ยเรียนอยู่สถาบันอาชีวะแห่งหนึ่งที่สมุทรสาคร
ไม่มั่นใจว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หรือเปล่าแต่ผมยืนยันนะไม่เคยมีเรื่องกับใครแล้วผมไม่ได้เรียนในกรุงเทพด้วย อืม